เราก็ยังมีต้นตะไคร้
ตะไคร้ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งใหม่นะคะที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าในปีนี้มีอะไรใหม่มาให้เราส่อง
มาให้เราดูมาให้เรามองมาให้เราจ้องด้วยล่ะค่ะ
เอ้า

รอก่อนใจเย็นนิดนึงก่อนที่จะเห็นแบบเต็มคุณต้องเริ่มดูตั้งแต่ต้น
นี่ค่ะคุณเป็นเรื่องราวการขอโชคจากต้นตะไคร้

งงกันล่ะสิคะว่าเฮ้ยตะไคร้เนี่ยมันเป็นต้นไม้นำโชคหรือยังไง
ทำไมต้องมาขอโชคขอลาบกันด้วย
บอกอย่างนี้ค่ะว่าต้นตะไคร้ต้นนี้ไม่ธรรมดานะคะ
เพราะมันเป็นต้นตะไคร้ที่มีดอกตะไคร้ปรากฏขึ้นตามยอดใบ
ต้องดูนะดอกตะไคร้เองจริงไม่ค่อยได้เห็นนะ
ก็นั่นไงถึงบอกว่ามันไม่ได้หาดูง่าย

คุณเข้าไปดูค่ะเข้าไปดูต้นตะไคร้กอตะไคร้กอนี้นะคะ
มองตั้งแต่รากตั้งแต่ดินเนี่ยเงยขึ้นไปจนถึงปลายยอดมันคุณจะเห็นดอกตะไคร้ชาวบ้านบอก
ไม่เคยเจอมาก่อน ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นต้นตะไคร้นำโชคแหละ ก็เลยทำพิธีนำขันแปดพร้อมดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยมาทำพิธีขอโชคกันนะคะหลังจากที่จุดธูปเทียนบอกกล่าวขอขมาอธิษฐานเออ ครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกต้องทำสิ่งนี้ก่อนกลับนั่นก็คือ

ที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นแว๊บไปช่วงต้นที่คุณชนะบอกมันยังไม่หมดนั่นแหละ

ก็ต้องใจเย็นรอดูนิดนึงมันต้องใช้เวลาค่ะ
สุดท้ายนะคะเราไม่ทำให้คุณผิดหวังอยู่แล้วค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูทูปเสี่ยงทายกันไปเพื่อหวังว่าทูปเสี่ยงทายนี้จะนำโชคนำลาบมาให้เรา
ซึ่งในเดือนมกราคมนี้กลางเดือนเนี่ยเราจะต้องเลื่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลไปนิดนึงถูกไหมคะ
กลางเดือนมันตรงกับวันครูก็ต้องออกสลากวันที่สิบเจ็ดดังนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้จดไว้ก่อน
จดและจำไว้ก่อนอย่าเพิ่งลืมกันนะคะแล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีว่าคุณจะโชคดี
ไว้ในใจแต่เอาอีกแล้วมันมันไหม้ไปแค่ครึ่งเดียวน้องใบตอง

คุณวีรณัฐเก้าสี่สองสี่นะน้องใบตองคุณชนะคุณจะได้ดูสมใจเลยค่ะ
งวดที่แล้วมันสั้นงวดนี้มันยาวเนอะ เงินหมด
แต่ว่า คุณลงทุนเยอะเหรอคะ
เอางี้ละกันเรื่องของการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วดูเรื่องราวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ